เข้าสู่ช่วงข่าวนะคะที่จังหวัดหนองคายมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
มาแจ้งความบอกว่าพี่ชายไปทำงานร้านอาหารที่ฮังการี
หลังจากนั้นกำหนดกลับเดินทางนามานะคะที่เอ่อ
ประเทศไทยเนี่ยวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาไปรอที่สนามบิน
แต่ไม่เจอนะคะแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ
พอติดต่อกลับไปหายตัวไปลึกลับสรุปสุดท้ายแล้วเบื้องต้นได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดว่าพี่ชายเมาอาละวาดอยู่ในสนามบินที่รัสเซีย
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วไปอารวาสอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาเคร่งเรื่องความปลอดภัยมากนะคะ แล้วก็ทำให้ติดต่อไม่ได้ เออ
เพราะตอนนี้ตมกักตัวอยู่เนี่ยนะคะนี่เป็นภาพคือมีทั้งภาพกล้องวงจรปิด
แล้วภาพคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้แต่นี่เป็นภาพที่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้
ใช่ค่ะ คนนี้นะคะผู้ชายที่ถอดเสื้อเดินไปเดินมาเนี่ยคุณอุทัยเว้นบาปอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวหนองคายนะคะ
เป็นพนักงานร้านกาแฟแห่งหนึ่งในสนามบินนานาชาติเซเรมิเตโวกรุงมอสโกประเทศรัสเซียถ่ายไว้ สิบเจ็ด มิถุนายน
ในคลิปจะเห็นว่าคุณอุทัยเนี่ยมีอาการมึนเมาไม่สวมรองเท้าด้วยนะถอดเสื้อมาโพกไว้ที่ศีรษะ
ไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรเลยไม่มีหนังสือเดินทาง
แล้วเนี่ยไปทำอะไรไปโยกย้ายเก้าอี้เขา
โยกเก้าอี้นะคะเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยนะคะนายอุทัยก็คือการพยายามลากเก้าอี้เหล็กที่นั่งผู้โดยสาร
และช่วงเวลานั้นเขาก็ส่งเสียงโวยวายพยายามเข้าไปในร้านกาแฟของนายดิมิทรีด้วยนะ
ที่นายดิมิทรีเนี่ยทำงานอยู่นายดิมิทรีไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
แจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุจากนั้นมีตำรวจสองคนพุ่งเข้ามาเลยนะคะ
ควบคุมตัวนายอุทัยไปสงบสติอารมณ์ แต่ว่าตอนนี้คือเบื้องต้นเนี่ยเขามีการปล่อยตัวนะ
แต่ไม่รู้ว่าไปไหนต่อสิ อันนั้นสิ ก็ยังหาตัวไม่เจอ
ถูกค่ะญาติก็ยังคงตามหาตัวอยู่ด้วย
ซึ่งนอกจากชุดวงจรปิดกล้องวงจรปิดภาพชุดนี้แล้ว
คุณผู้ชมค่ะก็ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งในสนามบินนี้ด้วย
ก็พบว่านายอุทัยป้วนเปี้ยนอยู่ในสนามบิน
แล้วก็มีผู้นำอาหารมาให้ทานแบบนี้ค่ะ อ่า อัน นี้เป็นอ่าเออ เอา ไปนั่ง
ใช่ค่ะ ไปนั่งอยู่ที่ที่หนึ่งอะเนาะ ใช่ แต่ว่ายังคงอยู่ภายในพื้นที่ของสนามบินอยู่
โดยคลิปวิดีโอทั้งสองถูกส่งมาให้หลังจากที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าประภัสสรพรหมเจริญ
เขาโพสต์ข้อความประกาศหาคนหายโดยมีเนื้อหาว่า
ผู้สูญหายคือนายอุทัยเว้นบาปอายุสามสิบหกปีชาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ประเทศรัสเซีย ซึ่งนายอุทัยก็หายตัวไป แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้
วอนขอความช่วยเหลือผู้ใดพบขอให้ช่วยแจ้งเบาะแส
อันนี้เป็นญาติที่มาโพสต์ประกาศหาคนหายนะคะ
ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยต้องติดตามไปที่คนที่โพสต์เรื่องราวนี้ออกมานะคะ
คุณประพศรพรมเจริญค่ะ
ระบุว่าตัวเองเป็นน้องสาวของคนที่ปรากฏในคลิป

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าพี่ชายเดินทางไปทำงานที่ร้านอาหารในฮังการี
อกจากนี้ไปกับญาติอีกสองคนด้วยนะคะตั้งแต่เดือนเมษายน
ขออภัยค่ะสิงหาคมปีที่แล้ว
กระทั่งสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
พี่ชายจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่าครบกำหนดวีซ่าในการทำงาน

ใช่ก็ต้องไปรอรับนะคะนอกจากที่จะไปรอรับแล้วเนี่ย
ญาติที่รู้ว่าจะกลับมาวันไหนอะไรอย่างไร
เพราะญาติเป็นคนซื้อตัวเครื่องบินให้ไง
สำหรับการเดินทางครั้งนี้จากฮังการี
แล้วก็ต้องมาต่อเครื่องบินที่เซเรเตมีขอขออภัยนะคะเซเรมีเต
โว กรุงมอสโกที่ รัสเซีย รู้หมด ก็จะ รู้ไฟ รู้เวลาจะมากลับวันไหนเวลาไหนก็ไปรอรับกัน อ่า

ง เป็นการต่อเครื่องกลับมาที่ประเทศไทยน่าจะถึง สิบหก มิถุนายน แต่พอถึงกำหนด ค่ะ
ไม่เจอตัว คุณอุทัย ไม่เจอตัวอุทัยเลยนะ และไม่สามารถติดต่อได้อีก นี่มันก็เลยมาประมาณสักครึ่งเดือนได้แล้วนะ เออ
ญาติพี่น้องก็เลยประสานไปที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เขาก็ย้อนข้อมูลกลับไปเขาก็ช่วยนะย้อนข้อมูลกลับไป
คุณอุทัยน่าจะอยู่ที่ไหนอ้าวคุณอุทัยยังไม่ถึงประเทศไทยเลยนะ
เอาข้อมูลที่ประเทศไทยก่อนนะคุณอุทัยยังไม่ถึงประเทศไทย
จากข้อมูลที่ได้รับแล้วนะคะล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อมาบอกว่าเจอคุณอุทัย
แล้วเขาเองจะช่วยดำเนินการก็คือการซื้อตั๋วเครื่องบินส่งตัวกลับมาในประเทศไทย
แต่เมื่อกลับไปที่สนามบินอีกครั้งก็ไม่เจอตัวคุณอุทัยอีกแล้ว
คือผู้หญิงคนนี้อยู่ที่รัสเซีย ก็รู้ข่าวของคุณอุทัยก็ซื้อตั๋วให้ ครับ
เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งพอกลับไปอีกจะเอาตัวให้ หายไปอีกแล้วนะคะ อ้าวหายไปแล้ว
ทางครอบครัวเป็นห่วงพี่ชายมากเพราะทราบว่าตอนนี้พี่ชายมีเงินติดตัวอยู่ประมาณเก้ายูโร
ประมาณสามร้อยกว่าบาทไม่ถึงห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะ
ต่อมาในคิดเว้นบาปพ่อของนายอุทัยเดินทางไปให้ข้อมูล
และไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจสพพลพิสัยนะคะ
พันตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิชผู้กำกับการสภ.โพนพิสัยเปิดเผยว่าเบื้องต้น
กำลังรวบรวมหลักฐานต่างๆจากญาติเพื่อส่งต่อไปยังกองการต่างประเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ช่วยประสานไปยังตำรวจรัสเซีย
ช่วยตามหาบ่อแสและติดตามตัวนายอุทัยกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจพยายามยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่นะ
ใครมีข้อมูลหรือคุณผู้ชมรับชมเราอยู่ต่างประเทศ
มีข้อมูลก็ส่งเข้ามาได้ว่ามีบ่อแสคุณอุทัยหรือเปล่า
คือญาติร้อนใจนะคะอยากเจอตัวแล้วเพราะว่านานแล้วกว่าครึ่งเดือนแล้ว ใช่ครับ